ใครการเงินติดขัดไม่รู้จะออมยังไงลงทุนแบบไหน
ต้องฟังช่วงนี้ดีกับครอบครัวบัวหลวงนะคะ
วันนี้พูดคุยกันกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค
อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
และคุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส
เมื่อวานตลาดหุ้นด่าโจรก็เลยรับราว
หุ้นดาวโจรก็เลยรับข่าวเลย ปรับลงเล็กน้อยแต่ว่าก็ไม่ได้ผิดคาดนะครับ
แต่สิ่งที่ตลาดกำลังคาดการณ์ถัดไปก็คือว่า
ในปีหน้าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยกี่ครั้งกัน
งานเขาแย้มไหมคุณปิ๊กเมื่อกี้
ตอนนี้เนี่ยก็การคาดการณ์ก็ดูเหมือนว่า

โอ้โห จริงอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะครับ
การขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยหมายความว่าเศรษฐกิจนี่น่าจะดูดีขึ้นใช่ไหม
ดูดีขึ้นเพราะว่าเขาเห็นแล้วการจ้างงานดีขึ้นนะ
ตัวเลขการผลิตภาคการผลิตภาคการบริโภคต่างนานา

การจ้างงานเริ่มเต็มศักยภาพของแล้วของฝั่งอเมริกาเขานะ
ใช่จริงแต่จริงก่อนหน้านี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงตลาดที่เป็นอัตราดอกเบี้ยแทบจะศูนย์
คุณปิ๊กมายาวนาน ตกต่ำมานานดอกเบี้ยต่ำตั้งแต่เอาปีศูนย์แปด
สองพันแปด ตอนที่เกิดวิกฤตทางการเงินทางฝั่งอเมริกา
ลดต้นทุนทางการเงินให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีต้นทุนทางการเงินต่ำที่สุดเพื่อจะให้เกิดการลงทุน
ใช่เพราะว่าเวลาดอกเบี้ยมันต่ำมากหรือศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยภาคการผลิตบริษัทโรงงาน
ก็กู้เงินด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำมาขยายงาน
ใช่อันนี้ก็จะทำให้กิจกรรมทางการลงทุนทางการจ้างงานดีขึ้น
แต่พอมาถึงจุดหนึ่งแล้วนะซึ่งก็คือวันนี้แหละฝั่งอเมริกาดูเหมือนว่าตัวเองเนี่ยฟื้นตัวดีขึ้น
คือมา เน้นกระตุ้นภายในประเทศของเขาเป็นหลัก
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยกลับมาดูดีนะในภาคเอกชนนะครับก็เลยทำให้ต้องปรับอัตราดอกเบี้ย
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับตัวอีกรอบหนึ่งแล้วช่วงก่อนหน้านี้อยู่ในอัตราดอกเบี้ยต่ำๆต้นทุนต่ำๆ
ผู้ประกอบการบ้านเรานี่ก็รู้สึกว่าคึกคักนะเพราะว่าดอกเบี้ยที่ต่ำเนี่ยทำให้เขาเนี่ยสามารถที่ขยายกิจการได้ง่ายขึ้น
ต้องมาหาอะไรที่ให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นตลาดหุ้นก็เลยคึกคักไง
แต่ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานไม่คึกคักนะปิดลบไปนิดหน่อยนะครับ
ประมาณแปดจุดนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ถ้าเรามองว่าดอกเบี้ยเนี่ยมีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นเนี่ย
ตลาดหุ้นนะครับสิ่งที่ให้ผลตอบแทนที่สูงเนี่ยอาจจะชะลอตัวลงได้
เพราะว่าเดิมอัตราดอกเบี้ยต่ำเงินก็อาจจะไหลไปสู่สินทรัพย์ที่เสี่ยง
ตลาดหุ้นแต่เมื่ออัตราดอกเบี้ยปรับเป็นขาขึ้นเงินก็ต้องไหลกลับมาบางส่วนแล้ว
เพราะฉะนั้นก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อย
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าในเรื่องของนโยบายต่างเนี่ยนะครับถ้าดอกเบี้ยขึ้นเศรษฐกิจเติบโตอย่างนี้โอเค

แต่ถ้าเกิดดอกเบี้ยขึ้นแต่เศรษฐกิจไม่ได้ดูดี
โอ้โหอย่างนี้เนี่ยอันตรายเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้นทุนทางการเงินขึ้น
แต่คุณไม่สามารถที่จะหารายได้ที่จะมาจ่ายดอกเบี้ยได้เนี่ย
อย่างนี้จะเริ่มทำให้ผู้ประกอบการเหนื่อยมากขึ้น
ใช่แต่ตอนนี้คนไทยนี่มีเงินมากขึ้นไหมคุณปิ๊ก
โอ้โหถ้าเอาจริงนะในตั้งแต่ในช่วงห้าปีสิบปีเนี่ย
ดูตัวเลขต่างนานาคนไทยเราโดยเฉลี่ยนะ มีเงินมากขึ้น
มีการลงทุนมากขึ้นแต่สิ่งที่ที่อาจจะชะลอไปคือ
บริโภคเราเนี่ยอาจจะไม่ได้คึกคักเหมือนสามสี่ปีที่ผ่านมา
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาคนจะซื้อของสักชิ้นหนึ่ง
ตรวจสอบเช็คราคา เช็คราคา ดูเม้นต์ดีลดีแล้วคอมเมนต์มา
ที่ไหนดีที่ไหนถูกเพราะฉะนั้นก็มีการเปรียบเทียบ

จะใช้จ่ายก็ระมัดระวังมากขึ้น
หรือแม้กระทั่งการลงทุนก็ต้อง ระมัดระวังมากขึ้นนะ
อันนี้มาตรการในไทยนี่ที่กำลังคึกคักตอนนี้เลย
ครับก็ล่าสุดออกมาแล้วช็อปช่วยชาตินะครับ
ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ใช้ได้นะ
ก็คือคนไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอย มีตังค์แต่เก็บ
เก็บ อ้าวเขาบอกให้เก็บก่อนจ่ายไม่ใช่เหรอคุณปิ๊ก
อ้าวก็นี่ก็จริงก็ดีนะแต่ว่าก็ต้องมีจ่ายบ้าง
เพื่อให้เงินในระบบเนี่ยมันหมุนเวียนไง
เมื่อวานมีคนโทรมาถามนะ ถามว่าตอนนี้เนี่ยมีช็อปช่วยชาติออกมาหมื่นห้าใช่ไหม ว่าไงครับ ครับ
แต่เขาเนี่ยได้สิทธิ์ลดหย่อนคือเขาต้องเป็นคนเสียภาษี

เอาเงินไปทำอะไรก่อนดีคุณปิ๊กหมื่นห้า อ่า
ต้องเข้าใจก่อนนะครับตัวหมื่นห้าที่เราจะมาช็อปช่วยชาติเนี่ย
คนที่ฐานภาษีสูงสูงเนี่ยจะได้ประโยชน์สูงสุดเพราะว่าจะไปลดหย่อนตามฐานภาษีตัวเองเลย
บางคนเนี่ยบอกว่าตอนนี้เงินเดือนอยู่ประมาณสักสองหมื่นรายได้ทั้งปีสองแสนสี่ไม่เสียภาษี
อย่างนี้เนี่ยช็อปไปก็ไม่ได้ประโยชน์นะ
เขาเอามาไว้สำหรับคนที่ฐานภาษีเงินเดือนเนี่ยสูงหน่อย จะได้ประโยชน์มาก สูงหน่อย
ถ้าเกิดคุณเสียภาษีแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยช็อปช่วยชาติเต็มที่คุณ ก็ได้เงิน หมื่นห้าเนี่ยคุณก็ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะครั หมื่นห้า ได้คืน เจ็ดร้อยห้าสิบ
ถ้าฐานสูงอยู่สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยได้เท่าไหร่

สองร้อยห้าสิบบาท เห็นไหมก็จะเยอะกว่า
เพราะฉะนั้นก็คือสำหรับคนที่จะใช้สิทธิ์ทางนี้เนี่ยต้องพิจารณาดูก่อนนะ

อย่าเพิ่งไปช็อปครับเอาเงินไปโปะหนี้ตรงนี้ก่อน

เพราะว่ามันจะเติบโตนะยิ่งคุณลงทุนมันก็จะเก็บเติบโตไปเรื่อย

ถ้าเหลือจริงโอเคค่อยมาช็อปช่วยชาติ
ดูว่าอยากจะซื้ออะไรได้สิทธิพิเศษขนาดไหน
จริงไม่ต้องเต็มที่หมื่นห้าก็ได้ เอาเท่าที่เราอยากใช้ ไม่ต้องหมื่นห้าก็ได้
เอาที่สบายใจ อย่าไปต้องใช้ว่า
สำคัญคือเราต้องดูว่าเม็ดเงินในกระเป๋าเราเนี่ยมีพอหรือเปล่า
เพราะนั่นคือหลักการเก็บก่อนจ่ายนะ

อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองวางแผนกันแล้วกันว่าปีนี้อาจจะมีแผนแล้ว
ปีหน้าต้องปรับแผนให้ดียิ่งขึ้นนะคุณปิ๊ก

นะครับครบถ้วนนะครับ ครบถ้วนครับ นะครับขอส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งครับ
ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์แล้วก็คุณสินทนันด้วยนะคะ

การลงทุนมีความเสี่ยงแต่ไม่มีคำว่าสายนะคะ